ซึ่งทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงผลจับกุมผู้ต้องหาคนสุดท้ายได้แล้วนะคะ
โดยทางด้านของเจ้าตัวก็ขอโทษผู้เสียหาย
รวมทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ค่ะ

ขอโทษครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสามคน
ซึ่งมีทั้งพ่อแม่และลูก
ต่อหน้าพลตำรวจเอกวุฒิลิปตะพันลบ

รุมทำร้ายจนนักท่องเที่ยวหมดสติ
ขณะที่ไปเล่นสงกรานในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ผู้ต้องหานั้นอ้างว่าเมาเบียร์
ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนักท่องเที่ยว

โดยให้คำมั่นว่าจะไม่ก่อเหตุลักษณะนี้อีก
เพราะว่าสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศค่ะ
ส่วนอาการของครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ทางตำรวจท่องเที่ยวหัวหินติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ตั้งแต่เข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล
จนกระทั่งสามารถกลับไปพักฟื้นต่อในโรงแรมที่พักได้แล้ว
นอกจากนี้ก็ยังคอยอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการดำเนินคดี
และประสานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
เพื่อให้ความช่วยเหลือในทุกด้านที่จำเป็น
ขณะที่ตำรวจท่องเที่ยวหลังจากเกิดเหตุ
ก็เพิ่มมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวมากขึ้น

ประสิทธิภาพการดูแลรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีก
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ก่อนเกิดเหตุครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
เล่นน้ำสงกรานในซอยบินทบาทเขตเทศบาลเมืองหัวหิน

ไปชนแขนนายสุพัฒนาใบทองอายุ สามสิบสอง ปี

ทำให้นายสุพัฒนาไม่พอใจไปผลักนักท่องเที่ยวชนกับโต๊ะ
ฝ่ายพ่อเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปขวางขอร้องไม่ให้ทำร้ายลูก
แต่นายสุพธรรมไม่หยุดและยังพาพวกมารุมทำร้ายร่างกายสามพ่อแม่ลูก
หมดสติก่อนจะหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจตามจับนายสุพัฒนา

ต่อมาจึงจับนายศิวะนกศรีได้
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดก็จับกลุ่มนายชายาผู้ต้องหาคนสุดท้ายได้สำเร็จค่ะ